ช่วงเช้าที่ผ่านมาแฟนนางงามรวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศและเราสองคนคงจะมีหัวใจดวงเดียวกัน
ส่วนโคลอมเบียก็คว้ารองอันดับหนึ่งและจาเมก้าคว้ารองอันดับสองไปครองค่ะ
แต่ก็สามารถผ่านเข้ารอบลึกถึงห้าคนสุดท้ายเป็นสาวงามจากเอเชียเพียงหนึ่งเดียวในเวทีนางงามจักรวาลปีนี้
ที่มีโอกาสจับไมค์ในรอบตอบคำถามเราไปฟังความรู้สึกของเธอหลังจากที่ลงเวทีกันค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ประกวดกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาริยา
รู้สึก ดีใจมากที่ทุกคนเชื่อในมาริยามาก แล้วก็ แค่รู้สึกก็มีความรู้สึกผิดหวังนิดนึงที่เราไม่ได้ทำได้ เท่าที่ทุกคน
ที่แล้วก็หวังว่าทุกคนก็ยังมีความสุขแล้วก็ตอนดูโชว์ก็มีความสุขแล้วก็สนุกด้วย
ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ แสดงกำลังใจ
ก็หวังว่า คราวนี้เราก็จะมีอะไรใหม่ๆ

ส่งเสียงกรี๊ดทุกครั้งที่มาริยาปรากฏตัว
เฮสนั่นทุกครั้งที่พิธีกรประกาศชื่อประเทศไทยเข้ารอบ
พร้อมกับกดโหวตรัวแบบนิ้วล็อกกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่แฟนนางงามทุกคนก็ยิ้มรับผลตัดสิน

มาริยาทำดีที่สุดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ผิดหวังรู้สึกประทับใจมาก
ประทับใจที่มาริยาทำได้ดีมาก
แล้วก็เป็นเอเชียคนเดียวในท็อปห้า
วันนี้มาริยาทำได้สมศักดิ์ศรีของคนไทยจริง

เดี๋ยวเป็นกำลังใจเดี๋ยวติดตามผลงานต่อไปนะครับ
ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ก็คือ
แพ้ นางงามจักรวาล
วิเคราะห์ผลการตัดสินในครั้งนี้ไว้นะคะ
ว่าสำหรับมาริยาทำได้ดีในทุกรอบ

ว่าแต่ละปีทางกองประกวดต้องการนางงามแบบไหน
เช่นเดียวกับตีธเนธแอดมินเพจทีเพชรเจน
เชื่อมั่นว่าสามปีที่ผ่านมา
ศักยภาพสายสะพายไทยแลนด์แข็งแกร่ง
แล้วก็เป็นที่จับตามองจากทั่วโลกค่ะ
ประกวดนางงามจักรวาลค่ะเป็นการตัดสินของคนกลุ่มหนึ่ง
เราอาจจะเจอคนที่ไม่ถูกใจ
สำหรับคนกลุ่มหนึ่งก็คือคณะกรรมการ
แต่ถูกใจคนหมู่มากก็ได้
หรือว่าบางคนถูกใจคนหมู่มากมากเลย

มันเป็นการตัดสินของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น

แนทอนิพรเนี่ยพาสายสะพายไทยมาไกลมาก
ปรากฏเราได้น้ำตาลชะลิตามา
ในวันที่น้ำตาลชะลิตาพาไทยเราไปอยู่รอบหกคนสุดท้าย

เราก็ยังมีมาริยาภูลเลิศลาบขึ้นมา
ยอมทิ้งความเป็นซุปเปอร์โมเดลของประเทศไทยทั้งหมด
มาเป็นตัวแทนและเป็นตัวแทนที่ดีมาก

เรื่อยแล้วเราเป็นคนเอเชียคนเดียวในรอบห้าคน
ดังนั้นก็ถือว่าประเทศไทยก็คือที่หนึ่งในเอเชียนะ
ใช่แล้วค่ะประเทศไทยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งในเอเชียนะคะ
แต่เชื่อว่าน้องมาริยาได้ใจคนไทยทั้งประเทศอย่างแน่นอน
ตอนนี้ทุกคนนะคะรวมน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เห็นพลังถึงความรักความสามัคคีของคนไทยที่ส่งแรงใจแรงเชียร์
แล้วพลังนี้มันก็ส่งมอบไปถึงมาริยาจริง คลิปออกมาซึ่งเธอเองก็ได้รับ
ใช่ค่ะที่เธอบอกว่าที่เธอร้องไห้เนี่ยเป็นเพราะว่าเธอดีใจที่ทุกคนเนี่ย
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดันเธอแต่เธอก็แอบเสียดาย
คือความเสียดายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้ว
ยิ่งเหมือนกับแบกรับความกดดันไว้แบบนี้ด้วยนะคะ
แต่การเข้ามาอยู่ในห้าคนสุดท้ายเนี่ย
น้องได้แสดงให้เราได้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความสามารถของน้องในการตอบคำถาม
รอบสื่อรอบอื่นในทุกครั้งมารยาทำได้ดีหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ว่าไม่เสียใจนะคะใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนนางงามชาวไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ก็ต้องยินดีกับน้องด้วยนะคะรวมไปถึงแฟนนางงามทุกคนด้วยค่ะ